คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะไปเพิ่มความสุขกันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าสิบสี่เมษาวันนี้ถือว่าเป็นวันครอบครัวเลยนะ
พาไปดูครอบครัวนี้เลยเห็นไหมสุดน่ารักเลยคุณตั๊กบริบูรณ์ค่ะ
ด้วยและที่สำคัญพาน้องบีลีฟมาด้วยค่ะ

มาเที่ยวงานวัดตามคอนเซ็ปต์รางน้ำนคราเกษมสงการค่ะ
ที่โรงแรมภูแมนนะคะซอยรางน้ำ
และก็ไปฟังสัมภาษณ์กวนพร้อมกับเคลียร์ข่าวด้วยนะ
ว่าคือมีข่าวว่าพี่ตั๊กเนี่ยนะลงทุนจ้างครูมาสอนภาษาไทย
เพราะว่ากลัวลูกสาวพูดไทยไม่ชัด
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวขยับมาดูความสุขสนของบ้านนี้กันค่ะ
จับน้องบีลีฟใส่ชุดไทยนี่
อะไรฮะถูกต้องครับเพราะว่านี่คือวันของสงกรานไงครับผม
แล้วเมียก็สวยด้วยลูกสาวก็คือชุดก็คือเข้าธีมกันเป๊ะเลย
คุณพ่อหล่อไหมคะวันนี้หล่อไหมครับลูก

เห็นมีให้คุณครูมาสอนภาษาไทยน้องด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะสอนเพิ่มเติมครับเพราะว่าเด็กคนนี้ฉลาดจริงครับ
สามภาษาด้วยกันฮะ เก่งมากอังกฤษก็ได้จีนก็ได้ไทยก็ได้
แต่ว่าคือไทยยังไม่ค่อยชัดมาก
คือลูกถือได้ว่าดีขึ้นเยอะ
แต่ว่าเมียกลับแย่ลงเรื่อยครับผม
เอานะก็ค่อยปรับกันไป
แซวภรรยาแซวคุณลูกตลอดเลยนะคะ
คุณแม่เขาก็เลี้ยงด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
อย่าลืมนะคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนต่างชาตินะจ๊ะ
เขาไม่ใช่คนไทยก็ต้องให้น้องปรับตัวนิดนึง
ตั๊กเองก็หน้าตามีเขาโครงเป็นลูกครึ่งกับเขาเหมือนกัน